เกี่ยวกับเรื่องของการเกณฑ์ทหารก็คึกคัก

เพราะว่าผ่านไปสามวันแล้วนะคะวันนี้วันที่สี่นะ
ถ้าใครไปด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ดูข่าวเช้าไทยรัฐอยู่ตอนนี้
ส่งมาบอกบรรยากาศในพื้นที่ของคุณผู้ชมก็ได้นะ
เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูพื้นที่
แล้วก็บรรยากาศในจุดต่างนะครับ

เพราะว่าที่บึงกาลเขามีคนดังมาร่วมเกณฑ์ทหารด้วย
เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงจากช่องเจ็ดสี
ต้องบอกว่าปีนี้นะดารานักร้องลูกหลานนักการเมือง
ตบเท้าเข้าเกณฑ์ทหารกันอย่างคึกคักเลยฮะ
ส่วนดาราหล่อคนนี้เขาก็ไปรายงานตัวใช่ไหมฮะ
หนุ่มเข้มคนนี้นะคะไปที่บึงกาล
เป็นนักแสดงหน้าใหม่ตอนนี้มาแรงนะคะเดินทางเข้าแจ้งความประสงค์
คนนี้เขาขอผ่อนผันการคัดเลือกทหารไปก่อน
ให้เหตุผลบอกว่าติดเรียนอยู่และติดการแสดง
มีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ในขณะนี้
เดี๋ยวขอผ่อนผันไปก่อนนะคะสำหรับ น้องหัสวีนะคะ
ส่วนที่ภูเก็ตมีคนดังไปคัดเลือกเกณฑ์ทหารเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าที่จุดนี้คึกคักเพราะว่ามีชายไทยเกือบเจ็ดร้อยคน

หนึ่งในนั้นเนี่ยค่ะน้องนนทนนหรือนนเดอะวอยซ์
เดินทางมาขอใช้สิทธิ์ยื่นผ่อนผันเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
ให้เหตุผลก็คือตอนนี้ยังเรียนอยู่นะคะ
อยู่ปีที่สองมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ

ผมรู้ว่าการเกณฑ์ทหารเป็นหน้าที่ของผู้ชายไทยทุกคน

จากนั้นจะเข้ารับใช้ชาติต่อไป
ตอนนี้น้องอยู่ปีสองคณะนิเทศศาสตร์ของมกรุงเทพนะครับ
ค่ะ ส่วนที่อุตรดิตถ์ที่อำเภอตรอนนะคะ
บรรยากาศที่นี่คึกคักแม้จะไม่มีคนดังที่บอกว่าคึกคัก
เพราะว่ามีสาวประเภทสองเข้าร่วมเกณฑ์ทหารด้วย

ก็คือสาวประเภทสองที่ไม่เข้าข่าย

ก็คือจะต้องมีการทำหน้าอกแล้วก็แปลงเพศมาแล้วนะคะ
นายสิริวัตรฟั่นบ้านไร่สาวประเภทสอง

บอกว่าคือพ่อแม่ก็รับสภาพการเป็นสาวประเภท๒
ของตัวเองนะเพราะว่าคุณแม่คุณพ่อบอก
ขอแค่ให้เป็นคนดีในสังคมก็พอแล้ว
แต่ว่าเธอก็มาแจ้งความจำนงนะ
ว่าตัวเองเพศสภาพไม่พร้อมสำหรับการเกณฑ์ทหารนะคะ

มีสาวประเภทสองสามคนเข้าร่วมคัดเลือกเกณฑ์ทหารเหมือนกัน
นายนันทนกรแสงลมหนึ่งในสาวประเภทสอง
บอกตัวเองตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นผู้หญิง
แต่เมื่อมาอยู่ในบรรยากาศอย่างนี้ก็ทำให้แอบกลัวเล็กน้อย
แต่เพราะมีใบรับรองแพทย์มายืนยันกับเจ้าหน้าที่นะคะ
เพราะผ่านการทำหน้าอกมาแล้ว
แต่ถ้าหากตรวจร่างกายผ่าน แล้วต้องลุ้นจับใบดำใบแดงเขาบอก ยังไงก็พร้อมยินดีรับใช้ชาติ แต่แค่เอาเอกสารมายื่นเฉยๆว่าผ่านการทำ